เอาล่ะมาดูของฟุตบอลหญิงกันบ้าง
ฟ่าเดย์นะครับซึ่งเหลืออีกเกมหนึ่งอ่าก็เกมก่อนหน้านี้เนี่ย
คืออุ่นสองนัดกับนิวซีแลนด์ เกมแรกเสมอนะครับ ใช่แล้วครับ
ซึ่งทางโค้ชหนึ่งเหนือไทยสัตว์ทองเวียนก็บอกว่า
เตะพัฒนาขึ้นแต่ว่าการปรับปรุงเนี่ยมันมีหลายอย่างจริงนะครับ
ก่อนที่จะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
หนึ่งก็บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
นักเตะชาบาแก้วนะครับก็เป็นฉายาของทีมบอลหญิงเนี่ยแหละครับครับ
เรื่องการยืนตำแหน่งการเล่นเกมรับเนี่ยถือว่าพัฒนาขึ้นจริง
กันศูนย์ศูนย์ เสมอศูนย์ศูนย์ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเล่นกับเขาครั้งที่แล้วเราแพ้เขา
ที่ตอนนี้เนี่ยยังต้องแก้ไขซึ่งก็เหลืออีกประมาณห้าเดือนนะครับ
ก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจอแดนในเดือนเมษายนปีหน้า
ถือว่าเป็นโปรแกรมสำคัญเพราะว่าจะเป็นการคัดเลือกตัวแทนของเอเชีย
ไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงชำโลกต่อด้วยนะครับ

น้องก็หลายคนก็ดีขึ้นหลายคนก็ดีขึ้นแล้วก็กล้าเล่นมากขึ้น
บางคนก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งในการยืนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็มีมีความมั่นใจขึ้น สิ่งหนึ่งที่น้องเรายังทำได้ไม่ดี
ก็คือเวลาเราตัดได้แล้วเราเราก็ยังเสียบอลอยู่
ซึ่งตรงนี้มันก็อ่ามันก็ทำให้โอกาสที่เราจะเอาบอลไปลุกเนี่ย
หลังจากที่เราตัดได้แล้วเราต้องคลองบอลให้เหนียวน่อนกว่าเดิม
เรื่องของจิตใจเนี่ยก็เราก็ต้องสร้างขวัญและกำลังใจ
พยายามสร้างให้เด็กเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า
เขาต้องไปฟุตบอลโลกให้ได้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ

สำหรับรายการใหญ่ของฟุตบอลหญิง
นะครับก็คือฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบสุดท้ายแข่งขันวันที่หกถึงยี่สิบเมษายนปีหน้านะครับ
จะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยยังเป็นการจัดลำดับทีมวางอยู่ทั้งสี่โถนะครับ
ไทยอยู่ในโถที่สามร่วมกับเกาหลีใต้
โถหนึ่งนะครับก็เป็นจอแดนเจ้าภาพ

โถสองมีออสเตรเลียรองแชมป์เก่าและจีน
ส่วนโถสี่ล่างสุดเลยก็เป็นเวียดนามกับฟิลิปปินส์นะครับ

อันดับหนึ่งและอันดับสองของทั้งสองกลุ่ม
จะได้ไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลกสองพันสิบเก้า

ส่วนอันดับที่สามของทั้งสองกลุ่มนะครับ
จะมาแข่งขันกันเพื่อชิงเป็นอันดับที่ห้า
ในการลุ้นโคต้าสุดท้ายไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นเองครับ

แกรมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดของทีมสาวไทย
แฟนบอลท่านใดสนใจก็ไปได้เลยนะครับ
เขาให้เข้าชมเกมนี้ฟรีครับ